เรามาดูเรื่องของขโมยขโจรที่ไปชิงสร้อยทองคำในร้านทองหน่อย

แต่ท้ายที่สุดนะฮะก็โอ้โหเอาทองไปเลยเนี่ย
ช่วงจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้มาทำทีทำท่าเป็นลูกค้า

อยากได้สร้อยทองเส้นนั้นขอดูหน่อยค่ะ
และปรากฏว่าพอเจ้าของร้านหรือว่าคนขายยื่นให้
เดี๋ยวดูนะครับว่าผู้หญิงคนนี้โอ้โหแปลงร่างเลย
แปลงร่างจากคนที่จะมาเป็นลูกค้ากลายเป็นขโมยทันที
แล้วเดี๋ยวนี้คนที่เข้าไปซื้อของที่ไหนก็ตามก็ต้องใส่แมส

ไม่ใช่ฮะบางที่บางร้านนะฮะ
ก็ตำรวจสภศรีมหาโพธิก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเป็นหลักฐานชัดเจนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทอง
ทองดีเยาวราชที่ อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ซึ่งลูกสาวเจ้าของร้านก็คือนางสาวระมิดาพัฒระพันธนาอายุ สิบเก้า ปี
ก็เล่าให้ฟังเพราะเธออยู่หน้าอยู่ขายไง
เธอเป็นคนขายเองแหละเป็นคนดูแลลูกค้าในวันนั้นเองแหละ

ทำทีมาเป็นลูกค้าขอซื้อทองขอดูสร้อยคอหนักสามบาทเลยนะ

สืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามร้านต่างด้วยนะครับ
แล้วก็ตามเส้นทางต่างที่คาดว่าจะหลบหนี
ทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่สี่หนึ่งห้าสองฉะเชิงเซาขี่เองเลยนะฮะ
เป็นภาษณะในการก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ตรวจสอบพบว่าเจ้าของรถคือนางสาวสนันทาสุกูล
อายุยี่สิบแปดปีชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ชุดสืบสวนก็นำกำลังเข้าควบคุมตัวนางสาวสนันทาไว้ได้

รับครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดชัดเจนเห็นหน้าชัดเจนเลยนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับ

พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มเสีย
พอเราเสียเราก็อยากถอนทุนคืน

อยากเตือนคนรุ่นหลังหรือคนรุ่นใหม่
ว่าอย่าเข้าไปเล่นเลยค่ะมันไม่ดี
มีแต่ผลเสียได้ก็จริงแต่สุดท้ายก็ต้องเสียกลับคืนหลายเท่า
อะไรได้เสียของเธอนะฮะ
นั่นก็คือเธอไปเล่นพนันออนไลน์
พอไปเล่นพนันออนไลน์ทำให้เป็นหนี้สินหลายหมื่นบาทแรกได้

จริงแล้วเธอก็เป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่งในเขตอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เสียก็คือติดเล่นเกมพนันออนไลน์
เช้าวันเกิดเหตุนะครับก็เลยตัดสินใจฮะ
ก่อเหตุเข้าไปขโมยสร้อยคอทองคำของบีดาหนักสามบาทมาก่อน
เอาไปจำนำได้เงินมาหกหมื่นบาท
แล้วทีนี้เอาเงิน หกหมื่น บาทไปต่อยอดไปเล่นเกมออนไลน์

ก็หวังว่าจะได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ครับหมดตัว
ช่วงบ่ายครับก็เลยตัดสินใจฮะปลอมแปลงร่าง
เป็นลูกค้าจะไปซื้อสร้อยคอทองคำหนัก สาม บาทจากร้านทองดีเยาวราช แต่เมื่อสบโอกาสนะครับ ก็แปลงร่างกลับกลายเป็นขโมยแล้วฮะ ก็ขโมยทองออกไป แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้นะครับ
จริงแล้วเนี่ยเธอเนี่ยเอาทองที่ขโมยจากร้านเนี่ย
ไปขายร้านทองอีกแห่งหนึ่งนะ

แล้วก็นำเงินไปถ่ายทองของพ่อคืน

ก็ไปต่อยอดเล่นพนันออนไลน์อีก

สุดท้ายก็หมดอีกนะครับ
และสุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะครับ
ค่ะการพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยนะ
มีแต่เสี่ยงนะคะเสี่ยงกับเสียนะคุณผู้ชม